สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
เข้าสู่ราศีกรกฎอย่างเป็นทางการค่ะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะหมอไก่จะมาสรุปให้ฟังค่ะ
ทั้งสิบสองราศีนั้นจะได้เจอข่าวดีเรื่องไหนบ้าง
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนะคะ
กลุ่มราศีแรกนะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
ได้แก่ชาวราศีกรกฎ กัน เมถุน ธนู และพฤษภค่ะ
ทั้งห้าราศีนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีดวงรวยเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะถือว่าดีมากเลยนะคะ
หากหวังในเรื่องของการเงินนั้น
จะมีโอกาสได้ไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปนะคะ
ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการเงินของคุณสดใสอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจอยู่นะคะ

เพราะว่าจะมีเงินทองมีรายได้ไหลสะพัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
หากคุณคิดว่าจะลงทุนเปิดร้านหรือว่าขยายกิจการนะคะ
ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานค่ะ
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ได้แก่ชาวราศีตุลมังกรพิจิกมีนและเมษค่ะ

ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงชะตาดีอย่างมากค่ะ
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมาก
ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม
ยาวไปถึงกลางเดือนสิงหาคม
เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะ
ในตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการกรอบโกยความสำเร็จเลยก็ว่าได้นะคะ
การงานของคุณค่ะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น
กว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมากเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรค่ะไม่ว่าจะทำงานประจำ
ทำธุรกิจทำการค้าขายหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย
ถือว่าจะดีแบบทั่วหน้าเลยนะคะ
หากงานของใครนะคะกำลังมีปัญหาติดขัดไปต่อไม่ได้ค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าให้ใจร่มนะคะ

กำลังจะคลี่คลายในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
โดยรวมดวงชะตาของทั้งห้าราศีนี้
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
หากคุณคิดฝันอยากจะทำอะไร

เพราะว่าโอกาสดีไม่ได้มีเข้ามาในชีวิตบ่อยค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงชะตานิ่งค่ะ
ต้องรอดาวอาทิตย้ายอีกรอบหนึ่งถึงจะดวงปังนะคะ
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์และชาวราศีกุมค่ะ
ทั้งสองราศีนี้ไม่ใช่ว่าดวงชะตาไม่ดีนะคะ
แต่ว่าดวงของคุณกำลังนิ่งอยู่ค่ะ
ความสำเร็จในชีวิตก็มีเข้ามาบ้างนะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วเวลาที่คุณจะคิดจะทำอะไรอาจจะช้าสักนิดนึงนะคะ
ความสำเร็จมาแน่ค่ะแต่ว่าจะต้องรอเวลาสักนิดนึงค่ะ
แต่รอไม่นานค่ะแค่เพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งสองราศีดวงชะตาจะพุ่งขึ้นทันทีค่ะ
ในช่วงเวลานั้นนะคะความก้าวหน้าความสำเร็จ
จะเข้ามาเยือนในชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำคนทั้งสิบสองราศีนะคะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มราศีไหนค่ะ
ก็ขอให้หาโอกาสในการไปทำบุญสร้างกุศลนะคะ
เพื่อที่อานิสงส์ค่ะจะได้หนุนนำ
ทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ